แต่ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันงานไหนรู้ไหมฮะ

คือเพิ่งจะจัดงานศพงานเผาเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ออกมาหน้าวัดปรากฏว่าโอ้โหวัยรุ่น
ซึ่งเป็นญาติกันสองฝั่งเนี่ยตีกันฮะ
พ่อแม่เข้าไปห้ามแม่ก็ถูกตี
พ่อก็ถูกแทงด้วยฮะไปดูคลิปเหตุการณ์นะครับ
ด่ามึงแล้ว
แม่
สอนล่ะหุ้ย
เดินไป
สอนร่วม

ขยับขยับ

ไม่น่าเชื่อนะกลุ่มเหล่านี้ญาติกันทั้งนั้นคุณ
ด่ากันก่อนแล้วได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งไหม
บอกเอามีดมาเอามีดมาโอ้โหอย่าเอาอาวุธกันมาเลย
เราก็คิดว่าเป็นวัยรุ่นต่างถิ่นหรือคู่อริกัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นทางเข้าวัดพระสมุทรเจดี
จังหวัดสมุทรปราการช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ก็อย่างที่เห็นคลิปมันฟ้องทั้งหมดแล้วนะครับ
ใครทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับ
เหตุการณ์นี้คุณเชื่อไหมฮะมีผู้บาดเจ็บสามราย
รายถูกแทงเข้าที่หน้าท้องเป็นพ่อของวัยรุ่นฝั่งหนึ่ง
และอีกสองรายมีรอยฟกช้ำตามร่างกายตามใบหน้าและลำตัว
เป็นผู้หญิงที่เป็นแม่ของอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ฮะผู้เป็นแม่ก็คือนางพรพัฒน์เปิดเผยแบบนี้
บอกว่าเธอกับสามีและลูกชายมางานเผาศพแม่
แม่แท้ของเธอเลยฮะที่วัดแห่งนี้พระสมุทรเจดี
ส่วนคู่กรณีเป็นหลานชายแท้ชื่อว่านายต๊อกอายุประมาณ ยี่สิบ ปี
คือนั่งมองหน้าลูกชายกับแฟนสาวของเธอ
เมื่อเสร็จงานแยกย้ายกันกลับบ้าน
แต่ระหว่างที่เดินออกมาหน้าวัดกับลูกชายนะ
เพื่อนของนายต๊อกนี่แหละฮะขี่รถจักรยานยนต์
ตะโกนหาเรื่องลูกชายเธอและควักมีดออกมาโชว์
ทีนี้ผู้เป็นแม่ก็เห็นท่าไม่ดีนะก็ไปรีบห้ามไว้ก่อน
กลัวว่าลูกชายจะได้รับอันตรายนะก็ไปยืนขวางกันลูกชายเอาไว้
แต่ไม่มีใครฟังเลยระหว่างนั้นสามีของเธอนะฮะ
ก็พยายามเข้ามาห้ามด้วยทำให้เกิดการชุลมุนเละตุ้มเป๊ะแบบนี้
และสามีของเธอก็ถูกแทงที่ท้องนะครับ
ส่วนลูกชายและนายต๊อกหรือว่าหลานชายเนี่ย
เคยมีปัญหากันหรือเปล่าเคยฮะ

บอกว่าลูกชายกับนายต๊อกคือหลานเคยมีปัญหากันที่ทำงาน
หลานเคยต่อยลูกชายเธอมาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ไม่ได้เอาเรื่องอะไรเพราะเห็นว่าเป็นญาติกัน
กระทั่งมาเกิดเหตุครั้งนี้อีกนะครับ
อนต๊อก อ๋อเป็นเพื่อนหลาน เป็นเพื่อนต๊อก อืม อ่าแล้วก็เลยลงมาถือมีดหนูก็เลยถ่ายรูปไว้ แต่ไอ้รูปตรงมีดแต่มันไม่ทัน แต่เห็นถ่ายตัวเขาอะทัน แล้วเขาก็เข้ามาแบบบางทีนั้นมันก็ด่ากันไปด่าแบบแต่มันลุมต่อยลูกหนู
เจ็บอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังออกจากโรงพยาบาลก็

แม้จะเป็นญาติกันก็ตามนะฮะแต่ถ้ามีใคร
แจ้งความเอาผิดก็ต้องดำเนินคดีนะครับ

ว่าและยายจะตายตาหลับไหม
นั่นน่ะ สิ ท่านเพิ่ง เสียเองเพิ่งจัดงานศพเอง
วิญญาณยายจะเป็นห่วงลูกหลานไหมเนาะ